แม่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ราคาเนื้อหมูนี่ก็พุ่งเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยกิโลกรัมหนึ่งตกกิโลละสองร้อยบาทท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้าง
โดยเฉพาะคุณแม่บ้านทั้งหลายหรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะฮะ
ที่ต้องไปซื้อหมูกันนี่เราตรวจสอบราคาล่าสุดวันนี้มานะครับ
ยี่สิบเก้าธันวาคม ส่วนที่แพงที่สุดเนี่ยหมูสามชั้น
เฉลี่ยกิโลกรัมละสองร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะฮะ
ตามมาด้วยสันในสันนอก แต่ก็ยังสองร้อยนะนี่นะฮะ
สันนอกนี่จะอยู่สักร้อยเก้าสิบสองเนื้อแดงไหล่นี่
ร้อยแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ถูกที่สุดจะเป็นหมูเนื้อแดงไหล
แล้วก็หมูเนื้อแดงสะโพกที่ไม่ได้ตัดแต่งแต่ก็เฉลี่ยอยู่ที่๑๗๒บาท
ห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมคือปกติเนี่ย
จะอยู่สักประมาณร้อยไม่เกินร้อยยี่สิบค่ะนี่วันนี้พุ่งขึ้นไปเนี่ย
เอาแบบ เบานี่ยังร้อยเจ็ดสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะฮะแพงสุดในสองร้อยกว่าบาทต่อกิโลกรัม
นี่เป็นตลาดที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับทุกผู้ชมครับ
คือชาวบ้านนะพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเอามันก็ต้องเอาหมูมาขายกันนั่นแหละ
แพงก็แพงนั่นแหละนะแต่จะทำยังไงได้อย่างเจ้าของร้านโกตาหมูสดเนี่ย
บอกว่าราคาหมูขึ้นมาเกือบสองสัปดาห์แล้วมาจากหน้าฟาร์มส่งหมูให้
ในราคาแพงขึ้นต้นทุนก็สูงขึ้นทางร้านที่ตลาดสดเนี่ย
ก็ต้องปรับราคาตามปีนี้ราคาแพงมากกระทบทั้งคนขายแล้วก็ลูกค้า
ร้านขายอาหารตามสั่งก็ต้องปรับตัวนะแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
ที่วัดราชบุรณะตะบนในเมืองพิศนุโลกบอกว่าหมูแพงมาหลายวันแล้ว
แพงอย่างไม่เคยเจอมาก่อน คือซื้อหมูชิ้นมาทำอาหารตามสั่งขายเนี่ย
คือทีแรกเนี่ยซื้อหมูชิ้นนะตอนนี้ต้องซื้อหมูบดแทนนะ
ให้ต้นทุนมันถูกลงหน่อยนะครับแล้วก็เอามาทำอาหารให้ลูกค้า
ต้องบอกลูกค้าว่าเมนูหมูบางอย่างเนี่ยบางทีก็โอ้โห
ทำให้ไม่ไหวจริงคุณลูกค้าเพราะว่าหมูมันแพงนะค่ะ
กะเพราหมูกรอบนี่โอ้โหนี่อันนี้ต้องหนักเลย
ใช้สามชั้นด้วยนะเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
แต่หมูอย่างอื่นนะสองร้อยหมูอะไรครับหมูไอ้พวกหมูหั่นเนี่ยนะ
หมูปั้นหมูอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้อยเก้าสิบเกือบสองร้อย แพงไหม?
ก็แพงนะเมื่อก่อนนี้มันจะเต็มที่เลยก็ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบนี่ก็ยังพอว่า
แล้วเราปรับตัวยังไงปรับให้ ไม่ได้ปรับเลยก็ของป้าไม่ได้ขึ้นราคาเดิม
เขาบอกว่าหมูมาจากที่นู่นแพงแล้วเขาว่าอย่างนี้มาหน้าฟาร์มแพง
หน้าฟาร์มแพงแล้วเขาก็เลยต้องขึ้น ที่อุทัยธานีนะครับ
เราไปที่ตลาดเทศบาลสองนะฮะเนื้อหมูแดงราคากิโลกรัมร้อยห้าสิบบาท
ตอนนี้เป็น๑๘๐นะวันนี้๑๘๐นะครับ
หมูสามชั้นนี่จากร้อยเจ็ดสิบวันนี้ขึ้นเป็นกิโลกรัมละสองร้อยนะฮะ
คือปรับขึ้นหมดแล้วครับทุกผู้ชมครับตามหน้าจอนี้เลยนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขียงหมูในตลาดสดบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ราคามันปรับขึ้นมันแพงเหลือเกินแต่อธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ
อธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมบอกว่าราคาหมูเนี่ยเนื้อแดงมันปรับตัวสูงขึ้นจากสัปดาห์ก่อน
เป็นกรณีเขียงหรือตลาดสดเล็กที่รับมาเป็นทอดที่สองหรือที่สามนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะขอความร่วมมือให้ผู้เลี้ยงหมูจำหน่ายให้กับผู้ค้ารายเดิมเป็นลำดับแรก
แล้วก็จะหามาตรการในการดูแลควบคุมปริมาณสินค้าแล้วก็ราคากันต่อไป